เอานึกว่าจบแล้วยังไม่จบอีก
ด้านหลังนี่กระสือค่ะคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่โพตุที่ลบบุรี

ตอนแรกบอกว่าตาเชียนใช่ป่ะที่เจอกระสือตาเชียนเจ้าของเล้าหมู

เดี๋ยวให้ดูฟังเด็กผู้หญิงเจ็ดขวบคนนี้
หนูเจอก่อนตาเชียนจะเจออีกเพราะเด็กคนนี้อยู่ใกล้กับบ้านตาเชียนเลยค่ะ
อ้าว ดังดังดัง
ก็ไม่ได้เพราะตอนนั้นมันอยู่บนร้านหมู
บนเล้าหมูหมูตะเคียนก็เลยไม่ได้
คุณผู้ชมฟังแล้วคุณผู้ชมจะว่ายังไงก็สุดแล้วแต่นะ
แต่อันนี้น้องผู้หญิงเจ็ดขวบคนนี้ค่ะ
เป็นหลานสาวของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กับบ้านตะเชียนนั่นแหละ

คือเขาก็ออกมาพูดถึงเรื่องกระสือที่บ้านโพตุนี่แหละค่ะ
น้องน่ะเล่าให้ฟังปกติหนูจะกางมุ้งก็นอนที่เตียงหน้าบ้าน
แล้วตอนนั้นหนูจะหลับแล้วตัวอะไรก็ไม่รู้
มาอยู่ใกล้ใกล้กับพัดลม
แล้วแสงไฟก็ลอยไปบนหลังคาล้าวหมูของตาเชียนนั่นแหละ
หนูกระโดดข้ามตัวแม่ไปคลุมโปรงเลย
แม่ยังถามเป็นอะไรลูกเป็นอะไร
น้องบอกว่าหนูเจอผีแล้วก็ร้องไห้ด้วยความกลัวค่ะ
คืนนั้นกลายเป็นว่าน้องนอนต่อตรงนี้ไม่ไหวแล้วไงต้องย้ายที่นอน
แล้วทุกวันนี้แม่บอกว่าน้องนอนคนเดียวไม่ได้เลยนะ
แม่บอกด้วยบอกว่าลูกไม่ได้โกหกแน่นอนเพราะว่าเคยเล่าเรื่องนี้มาก่อน
แต่ตอนนั้นแม่กับผู้ใหญ่ในบ้านไม่เชื่อ
ยังคิดอยู่เลยว่าลูกคงฝันไปเองคงคิดไปเอง
ตะเชียนออกมาพูดถึงเรื่องกระสือแม่เท่านี่แหละ
ก็มานึกขึ้นได้ลูกเราก็เคยเล่าให้ฟังเรื่องกระสือนี่นะ
อันนี้ฝั่งครอบครัวนี้นะ แล้วถามว่าบรรยากาศช่วงค่ำคืนบ้านโพตุเป็นยังไงบ้างอะ
คือกลุ่มวัยรุ่นเขาขี่มอเตอร์ไซค์มามาจอดกันใช่ไหม
แล้วบ้านของชาวบ้านปิดเงียบกันหมดแล้วไม่รู้ว่าที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด
แต่จะมาล่าอะไรอีกคือตอนนี้เขาก็ไม่ให้เงินรางวัลนำจับแล้วไง

ไม่เคยได้ยินเหรอที่ไปตะเวนไปตามแบบบ้านล้างบ้านอะไรอะไรพวก เนี้ย เออเออ อ่าอ่าอ่า
คุยด้วยหน่อยละกันเห็นน้องมาดึกดื่นแบบนี้

นี่น้องก็บอกจริงผมก็ออกตามหากระสือแม่เท่าด้วยแหละ
แม้ว่าทางการเขาจะออกมาว่าเป็นมิจฉาชีพใส่หน้ากากมาใช่ไหม
แต่ว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เขายังไม่เชื่อหรอกพี่
เพราะว่าที่หมู่บ้านมันไม่เคยมีข่าวเลยว่าถูกขโมยของมาก่อน

อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกพี่ให้นะพี่ติพี่ติไปทำข่าวนี้ใช่ไหม
ผมจะบอกเลยว่าไอ้หน้ากากที่ไปเจอ
จริงมันอยู่คนละฝั่งคลองกับบ้านของตะเชียนเลยนะ

มันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่ติ
ถ้าเกิดว่าคนร้ายมันจะสวมหน้ากากแล้วก็ว่ายน้ำข้ามคลองที่มันลึกๆไปถอดหน้ากากทิ้งไว้อีกฟากนึง
ไม่รู้อะพวกผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่อันนี้
อันนี้คือเขาไม่ค่อยเชื่อว่าแบบเป็นหน้ากากคนร้ายมาอะไรแบบนี้นะคะ